ธุรกิจสำรวจและผลิตปิโตรเลียมนะคะ

ในการนำเอาทรัพยากรที่เป็นประโยชน์

บริษัทเชฟรอนประเทศไทยสำรวจและผลิตจำกัด

ที่บุกเบิกพัฒนาธุรกิจนี้
ท่ามกลางความท้าทายทางธรณีวิทยาของทางอ่าวไทย
เพราะว่าตรงนั้นไม่ง่ายต่อการขุดเจาะปิโตรเลียม

ขุดเจาะใหม่นี้ถือเป็นนวัตกรรมล่าสุด

เพื่อนำมาใช้กับการขุดเจาะในพื้นที่อ่าวไทยโดยเฉพาะ
ที่จะออกแบบ แท่นขุดเจาะเนี่ย
ให้เหมาะสมกับสภาพของการเจาะในบ้านเรานะครับ
สามารถจะทำให้มันปลอดภัยแล้วก็รวดเร็วได้มากกว่าเดิม
อันนี้เราพิเศษก็คือเราออกแบบตั้งแต่ต้นเลยนะครับ
ตั้งแต่ก่อนจะตัดเหล็กชิ้นแรกจนมาถึงในครับจนมาถึงในปัจจุบันนี้ครับ
เชฟรอนถือเป็นผู้ผลิตปิโตเรียมอันดับหนึ่งของประเทศ
สามารถผลิตก๊าซธรรมชาติได้กว่า หนึ่งพันแปดร้อย ล้านลูกบาศก์ฟุตต่อวัน
น้ำมันดิบกว่า หกหมื่นห้าพัน บาร์เรลต่อวัน
และก๊าซธรรมชาติเหลวหรือคอนเดนเซต

คิดเป็น สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของความต้องการก๊าซโดยรวม
นำไปผลิตไฟฟ้าได้หนึ่งในสี่ของความต้องการทั้งหมด
ช่วยลดการนำเข้าพลังงานจากต่างประเทศ
สร้างงานและธุรกิจต่อเนื่อง
และสร้างรายได้ให้รัฐจากค่าภาคหลวง
และภาษีเงินได้หลายหมื่นล้านบาทต่อปี
แต่ไม่ใช่เรื่องง่ายที่จะมาถึงจุดนี้
ปี สองพันห้าร้อยห้า บริษัทเชฟรอน
หรือยูโนแคลไทยแลนด์ในขณะนั้น
เป็นบริษัทแรกที่ได้รับอนุมัติสิทธิ
ในการสำรวจปิโตเรียมจากรัฐบาลไทย

แม้ครั้งนั้นจะไม่พบปิโตรเลียม
แต่ต่อมาก็ประสบความสำเร็จ
ค้นพบก๊าซธรรมชาติในอ่าวไทย
ได้เป็นรายแรกในปี สองพันห้า
และเริ่มผลิตในเชิงพาณิชย์ได้ในปี สองพันห้า
คือช่วงแรกนะครับ เราก็นึกว่า
แหล่งปิโตรเลียมของบ้านเรานะครับก็เหมือนกับที่อื่นๆ
ก็จะเป็นชิ้นชั้นทรายขนาดใหญ่นะครับแล้วก็ต่อเนื่องกัน

เขาค้นพบว่าก๊าซธรรมชาติที่ได้ตอกหลุมเนี่ย

ลักษณะทางธรณีก็จริงก็คือมีกระเปาะขนาดเล็ก

ที่เราต้องเปลี่ยนก็คือเราต้องเจาะหลุมจำนวนมากในแต่ละปี

ก็ไม่สามารถจะเป็นราคาที่แพงได้

ไม่อย่างนั้นก็จะไม่คุ้มค่าทางเศรษฐกิจครับ

ก็เป็นเทคโนโลยีที่ ล้อไปกับความต้องการเหล่านี้
เป็นต้นว่าการเจาะหลุมให้เร็วขึ้น
เจาะด้วยหลุมขนาดเล็กเพื่อให้ต้นทุนถูกลง

ซึ่งหลาย ๆ เทคโนโลยีเนี่ยก็กลายเป็นมาตรฐาน

ก็ได้นำไปใช้ในพื้นที่

เพียงการพัฒนาด้านเทคโนโลยี
แต่เชฟรอนยังร่วมวางรากฐาน
พัฒนาบุคลากรในอุตสาหกรรมนี้

ศูนย์ฝึกอบรมช่างเทคนิคปิโตรเลียมแห่งแรกของไทย
ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสาม ถึงวันนี้
ฝึกอบรมบุคลากรไปแล้วนับหมื่นคน
บุคลากรของเราเนี่ยเป็นบุคลากรที่ผ่านการอบรมมา

ทางด้านการขุดเจาะเนี่ยสูงเลยทีเดียวนะคะ
ไม่ว่าจะเป็นบุคคลที่อยู่ทางบนหน้างานที่บนแท่นขุดเจาะนะคะ
ซึ่งมีการใช้คนมากกว่าร้อยกว่าคนนะคะ
แล้วก็มีความถนัดแตกต่างกันไปเกือบมากกว่า สิบ สาขานะคะ
การขุดเจาะเพื่อสำรวจและผลิตปิโตรเลียมในอ่าวไทยเนี่ยนะคะ
ก็เป็นกระบวนการที่เอ่อ
มีความท้าทายนะคะ มีความเสี่ยงค่อนข้างสูง

เพราะว่าหลุมของเราเนี่ยโดยเฉลี่ยแล้วเนี่ยลึกถึง สี่ กิโลเมตรนะคะ
ความดันมันจะค่อยมันจะสูงก็คือเป็นลักษณะเป็นมากกว่าพันพันปาวเลยนะครับ
แล้วก็เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราไม่มีการควบคุมที่ดีพอ
ถ้ามีความดันตัวนี้ที่มันหลุดเข้ามา

ความดันนี้มันจะพุ่งออกมาแล้วทำให้น้ำโคลน
รวมถึงถ้าเราเจาะน้ำมันหรือแก๊ส
จะออกมานอกปากหลุมนะคะ
ซึ่งถ้าเกิดว่าเราไม่สามารถที่จะควบคุมมันได้อย่างทันท่วงทีเนี่ย
ถ้ามันรั่วไหลไปแล้วเนี่ยมันก็อาจจะไปถึงชายฝั่ง
แล้วก็ทำอาจจะสามารถทำให้เกิดต่อผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อม
ทั้งกลางทะเลนะคะ สิ่งมีชีวิตต่างๆ

จึงไม่ใช่เฉพาะการสำรวจและผลิตปิโตรเลียม
แต่ยังให้ความสำคัญต่อความปลอดภัย

ยืนยันได้จากสถิติความปลอดภัย
และไม่เคยเกิดเหตุการณ์ที่กระทบรุนแรงต่อสิ่งแวดล้อมเลย
ตลอดเวลากว่า ห้าสิบห้า ปีของการดำเนินงาน
และไม่หยุดการพัฒนานำเทคโนโลยีใหม่เข้ามาใช้

ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน